หลายคนหาซื้อสมุนไพรอยู่สองตัว

อย่างที่สองฟ้าทลายโจร
ตอนนี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะ
และเกิดภาพนี้ขึ้นมาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
นี่คือภาพของคนไปเข้าแถวรอซื้อฟ้าทลายโจรค่ะ

จะเห็นว่าทุกคนต้องยืนกลางร่มแบบนี้นะคะ

เจ้าหน้าที่นับจำนวนคนที่มาเข้าแถว
เพราะเขากำหนดไว้ได้วันละสองร้อยคิว
และแต่ละคนที่เข้ามารอคิวซื้อได้คนละสองกล่องเท่านั้น
นางสาวปริยาเพียรสูงเนินนะคะบอกว่า
มาจากนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่เลยค่ะ
เดินทางออกจากบ้านมาตอนตีสองถึงนี้ตีสองครึ่งโอ้โหได้คิวแรกค่ะ
โดยจะมาซื้อส่งกลับไปให้ญาติที่ต่างจังหวัด
เคยมาครั้งแรกแต่ตอนนั้นคิวเต็มพลาด
ก็เลยมาสักตีสองเลยนะคะ
นายสมศักดิ์บุญชมอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
บอกว่าต้องการให้โรงพยาบาลเพิ่มปริมาณฟ้าทลายโจรให้กับผู้ซื้อ
เพราะสองร้อยคิวต่อวันมันน้อยเกินไป
ตอนนี้มีความต้องการเยอะนะคะ
นี่คือบรรยากาศค่ะของการที่จะต้องไปรอคิวนะ
คือตอนนี้ทุกอย่างต้องรอคิว
รอคิวตรวจโควิดรอคิวเข้าโรงพยาบาล
รอคิวซื้อฟ้าทลายโจร
เอาส่วนที่นครราชศรีมาค่ะนางสาว
นัทธมณัฐโมรานอกอายุห้าสิบสามปี
เป็นผู้ก่อตั้งรัฐวิสาหกิจชุมชน
คนรักสมุนไพรอำเภอคอนบุรีค่ะ
นำพันธุ์พืชฟ้าทลายโจรมาแจกให้กับประชาชน

แต่ต้องมาเรียนรู้วิธีการเพาะขยายที่ศูนย์นะคะ
นอกจากนี้ยังมีสอนผสมสูตรยารักษา
และบรรเทาอาการโควิดสิบเก้าด้วยตนเอง
นางสาวนัทธมณัฐนี่บอกว่า
สามารถรักษาโรคนี้จนหายขาดได้

รักษาจนหายมาแล้วเธอบอกแบบนี้นะคะ
สมุนไพรเอาเป็นว่าเป็นแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าคนที่เป็นหวัดสามารถทำยาทานเองได้
เอาเป็นที่หวัดหวัดก่อนนะคะพูดถึงหวัดก่อนนะคะ
มีฟ้าทลายโจรกระชายขิงนิดหน่อย
เอาไปต้มรวมกันแล้วก็ดื่มแบบนี้
เขาบอกทำให้หายหวัดได้นะคะ
ส่วนสูตรของโควิดสิบเก้าอ้าวประกอบไปด้วย
รากคนทา รากชิงชี่ รากเท้าใยม่อม
รากมะเดือชุมพร รากย่านางและอีกสี่ตัว

หนึ่งในนั้นมีฟ้าทลายโจรด้วย ยังไม่บอก อ่า
หากใครสนใจสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ
ติดต่อไปได้ที่คนรักสมุนไพรอำเภอคอนบุรีค่ะ
ต้นฟ้าทลายโจรเขาบอกว่าถ้าเอาไปปลูกเองก็ได้
เพราะว่ามันระยะปลูกแค่สามเดือนเท่านั้นเอง
คือปลูกเองได้แต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาจะเอามาทาน
มันก็ต้องมีสูตรมันก็ต้องมีตำรับยาอยู่

ใช้คำว่าสกัดมันถึงจะมีประโยชน์นะคะ